คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องนี้ครับเรื่องเกี่ยวข้องกับหลวงปู่แสงฮะ
คือตอนนี้ญาติของหลวงปู่แสงเนี่ยบอกว่าจะพาท่านไปอยู่แม่ห้องศรแล้ว
ค่ะ เพราะว่าไม่เห็นด้วยครับ ญาติไม่เห็นด้วยที่จะมีการสร้างเหรียญรุ่นชนะมารนะครับ
แล้วอีกอย่างก็เป็นเป็นห่วงอาการป่วยของหลวงปู่แสงด้วยครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยนายทวีปบุตรโพ
หลวงปู่แสงยานวันโนนะครับยานวโรครับขออภัย
โดยได้รายงานการก่อสร้างเหรียญรุ่นชนะมาร
เพื่อนำรายได้ไปพัฒนาชุมชนและจังหวัดครับ
ทำให้คุณไก่ครับคุณไก่คือคุณสุรภาอารีราช

ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า

นิมนต์หนีพวกที่จะพยายามทำให้เป็นพุทธภานิษฐ์
ไม่ได้ช่วยรักษาธาตุขันหลวงปู่เลย
จะมาหาเงินอะไรกันนักหนาวัดใหม่พร้อม
ลูกหลานพร้อมครับคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดทีมข่าวได้คุยกับคุณไก่นะฮะ
ญาติของหลวงปู่แสงเปิดเผยบอกว่า
ญาติได้คุยกันแล้ว ทุกคนไม่มีใครเห็นด้วยครับ
กับการสร้างวัตถุมงคลขึ้นมา
เนื่องจากหลวงปู่ท่านอายุมากแล้ว

พร้อมกันนี้นะครับญาติได้พูดคุยกันว่า
จะนิมนต์หลวงปู่แสงไปจำวัดที่จังหวัดแม่ห้องศร
โดยมีพระอุปถาคชุดใหม่
เป็นญาติที่บวชเป็นพระอายุกว่าสามสิบพันศา
จะคอยดูแลหลวงปู่แสงครับ
อยากจะฝากของตรงนี้ค่ะให้ทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่เป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิด
หรือว่าหน่วยงานราชการอะไรต่าง
ที่จะนำเกิดการสร้างตรงนี้คือ
เรามองว่ามันเป็นเชิงของพุทธภานิชย์นะคะ
แล้วก็เป็นการที่รบกวนทางหลวงปู่ด้วย
เพราะว่าของท่านก็คืออายุค่อนข้างเยอะแล้ว
ทางญาติก็อยากจะนิมนต์หลวงปู่ออกจากออกจากตรงนั้นน่ะนะคะเพราะว่า
คือไม่ไม่สนับสนุนในเรื่องของวัตถุนิยมจริงค่ะ
คือท่านแก่มากแล้วอะค่ะ
คือใครเข้าไปขออะไรอะไรอย่างนี้
คือสติท่านในเรื่องของอัลไซเมอร์อะค่ะ ก็ขออะไรก็คือได้ทุกอย่างอะค่ะ
ก็ไม่อยากให้ใช้โอกาสตรงนี้ในการที่จะมาทำในสิ่งแบบนี้ค่ะก็เราก็อยากจริงๆอยากนิมนต์ ไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเพราะว่ามี
เราก็อยากที่มนตร์ไปอยู่ที่แม่ห้องสอนเพราะว่ามีวัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
นะครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวลง
ที่ไปที่วัดอรัญญาวิเวกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจริงนะครับเพราะว่าทางเข้า

เหรียญหลวงปู่แสงเพราะจะได้พระที่ดีมาไว้บูชาครับ
ถ้าไปสร้างนี่มันมัน มันจะ ผมก็เห็นด้วยนะครับ ดีเลยล่ะจะได้ บ้านเราจะได้มีพระหลักครับ ดีๆ ที่ดีๆ มาไว้บูชาครับ
แล้วที่มีประเด็นมันมีลูกหลานเขานะครับลูกหลานหลวงปู่นะครับ
บอกว่าไม่เห็นด้วยไม่ควรจะสร้างเพราะว่าเป็นการรบกวนหลวงปู่

เป็นการเอาหลวงปู่มา หาเงินอย่างเงี้ยทางเรามองว่าไงครับ
อันนั้นก็ต้องแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ
ต้องให้ทางเขาไปปรึกษาและคุยกันเองแต่สำหรับผมนี่ผมเห็นด้วยครับ
นายเฉลิมชัยจันทโคตรนะครับ
เป็นโฆษกประจำหลวงปู่แสงเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าคณะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจริง
ได้นำแบบพิมพ์เหรียญรุ่นชนะมาร

มากราบขอโอกาสจากหลวงปู่เพื่อจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้
เขาก็เลยพาคณะท่านผู้ว่าเข้าไปกราบ

เรื่องต้นหลวงปู่ท่านก็มีเมตตา
แต่คณะลูกศิษย์ยังคงกังวล
เพราะว่าเป็นห่วงธาตุขันขององค์หลวงปู่นะครับ
เนื่องจากหลวงปู่ชะลาภาพมากแล้วเกรงว่าจะเกิดอาภาษณ์ขึ้น
ทั้งนี้นะครับคณะลูกศิษย์ได้ปรึกษาหารือกับ
ญาติของหลวงปู่ว่าจะดำเนินการอย่างไร
เกี่ยวกับการสร้างเหรียญในครั้งนี้ครับ
หลวงปู่ก็ก็เมตตานะครับ แต่ด้วยคณะศิษย์ลูกหลานก็เป็นห่วงธาตุขันธ์
พอมีข่าวมาลูกหลานก็เป็นห่วงธาตุขันองค์หลวงปู่แล้วนะครับ
ว่าท่านชะลามากแล้วก็ช่วงนี้ท่านก็ อ่อนล้านะครับ

หมายถึงถ้าจะสร้างจริงๆหลวงปู่แกก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
วันนั้นหลายท่านอยู่ในเหตุการณ์นะครับลูกศิษย์ทุกทุกคนนะครับที่มาจังหันท่านนะครับ
คือองค์หลวงปู่ท่านเมตตานะครับท่านเป็นท่านเมตตาเป็นที่สุดนะครับ